น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
รายการอบจมหาสนุกวันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาแจกความสนุกกันถึงจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย
ที่นี่ก็คือจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับแขกรับเชิญสาวสวยเสียงใสคุณฝนธนสุนทร

โมในเมืองไทยเขารือกระเทือน ไทยเขารือกระเทือนจ้าคู่โย
มเรือนแล้วอย่าคิดนี่ก็ทัก ลูกไม่ได้ลืมได้ลงไม่ได้โกงได้ขีดเคยลบก็เรา
สำริดเมืองเก่าก็ได้กูให้มาอำนวยช่วยดู มาวายายาโมเล
อย่าลืมไปลอดประตูชุมพล
รายการที่มีชาวบ้านเป็นผู้เล่น

ความสนุกกระจัดกระจาย
ขอให้เตรียมโยกย้ายใส่สะโพกไปกับหนู

และแขกรับเชิญที่ร่วมมาสร้างสีสันให้กับชาวโคราช
วันนี้ก็คือพี่ฝนธนสุนทรค่ะ

โอ้โห นี่อบจมหาสนุก

สดใหม่กว่าเดิมนะคะ

อันนี้ตั้งต้นไปไกล

สำคัญว่าอย่ามายึดรายการของเรา
ทำไมเก่งอย่างนี้คะลูกค้า

หักคอเดี๋ยวกระกระ นี่เลย

ตั้งใจไม่ได้มายึดรายการเรา

เราบอกว่าเราจะมาที่โคราชตั้งใจก็เลย
ที่จะมาโชว์ความสามารถ

ความสามารถของตั้งใจคืออะไรบ้างคะ

ภาษาไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และก็ลาวค่ะ
โอเคเอาเป็นภาษาอิตาลี

แต่พี่ลิงนะคะ พูดได้ภาษาเดียวค่ะ

เดี๋ยวพี่จะคุยกับหนู
莫小鸟家路不小。

เออไปหาผัวแถว

อาลาโปอาคโปชิเชยดาชามานาเดตั้งใจโปอาปรยาวซากินอาคโปไอลานีซาโซกุลังอาคโปไอลา
Limang Pak Ita. Takat angin บวชนาคบวช

รักเด็กกันซะเหลือเกินครับ
พอขบวนรถแห่นาคผ่านมา
ก็เอาแต่เต้นกันอย่างเดียวล่ะครับ
ไม่ได้สนใจน้องตั้งใจพูดเลยนะ

Date em năm nay mười một tuổi, đã học lớp năm, học tiếng Đức.
วิทยาดาอุยเด็กบักบานกามเอิญ เอ้ย ซึ่งจะผิดหรือถูก เดี๋ยว
ถามว่าเรารู้ไหม ครับผม ไม่รู้
หนูท่องมาเป็นทั้งหมดเลย

หนูพูดคำง่ายๆได้ค่ะอย่างหาข้าวทานได้อะค่ะ

อย่างภาษากัมพูชาอย่างหนูชอบทานข้าวมันไก่
แสดงว่าเขาก็ไม่ใช่แค่ท่องมาเพื่อแนะนำตัว เขารู้
ถ้าบอกว่าเอ๊ะนักร้องคนนี้สวยจังเลยเนี่ย

ห่วยแตกเด้ห่วยแตกเด้
แสดงว่าน้องเขาต้องจำแพทเทิร์นนี้
เพื่อเอาไว้ใช้เวลาแนะนำตัวเอง

แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านี่พี่ฝนมาด้วยนะ

แม่สำเรียง แม่สำเรียง ค่ะ

เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีสองแบบแม่คะ
แบบโบราณ กับแบบอีกแบบหนึ่งคือ ใช่ค่ะเพลงโคราชซิ่ง

พี่ชักน้องสาวพี่สาวน้องชัก

ไอ้พวกนี้ไม่ได้ความเลยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เวลาแก้บนต้องรำกี่ชั่วโมง

ขอบพระคุณค่ะ น้องตั้งใจขอบพระคุณครับ

พี่น้องของเรารออยู่ครับ

สอง นี่อะมาดู มาดูมา ดู โอ้โหมี อ่าฮะ อ่า ฮะ
มีคนช่วยนะไม่ใช่ผัวหาบเมียคอนว่ะ อ่าอ่าเอาไปเอาเอาคุณคุณ
คุณฝนครับคุณเบาๆไม่ใช่ชาชักครับผม
มีกาแฟแถวนี้ด้วยแล้วปลูกนะไม่ใช่สั่งมาอย่างเดียวนะ
ปลูกเป็นเรื่องเป็นราวไหนดู ซิ ลองดมดูก่อนซิเสิร์ฟ พี่หนูแหม่ม
เขาบอกกาแฟต้องดมดูแล้วก็ดื่มใช่ไหมคะ?
อันนี้คั่วดีไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเรามาคุยกับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียวนะคะ
คุณปกรณ์เตชะสิทธิ์วรโช
เชิญ พี่ปกรณ์ แหมอันนี้เป็นกาแฟจากวังน้ำเขียว อ่า

ปลูกเกือบห้าปีแล้วครับสี่ ปีกว่าเกือบ ห้าปี อ๋อเหรอ

กาแฟชอบอากาศเย็น

ไปดูกันเลยครับอธิบายไปด้วยกันนะฮะ อ่าได้

อันนี้เป็นโซนพื้นที่ห้าไร่นะครับ

ที่เกษตรกรทุกคนปลูกและจะส่งมาแปรรูปที่นี่

ใช่เราเป็นเกษตรผสมผสาน
ก็คือปลูกกาแฟสลับกับไม้ผล

นี่โรงคั่วเหรออันนี้เป็นโรงคัดแยกกากาแฟนะครับโครเซตในนี้จะครบกระบวนการนี่เรือนเพาะชำเราเพาะกล้าเองเพาะจากเมล็ดนะครับ
ก็คือต้นกาแฟแล้วก็มาเพาะที่นี่ใช่ไหมคะ ใช่โอ้อันนี้เราทำเป็นแปลงโมเดลให้กับเกษตรกรได้ดูนะครับ
อันนี้ปลูกสลับกับต้นกล้วย เพราะว่ากาแฟชอบแดดรำไร อันนี้เป็นโรงสีกาแฟ
กาแฟอาราบิก้านี่บ่มหนึ่งปีนะครับ process บ่มหนึ่งปี อันนี้คือ process ผ่านมาหนึ่งปีของปีนี้ไปใช้ปีหน้านะครับค่ะ
ขั้นตอนค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ อันนี้ห้องคั่วกาแฟ
วิธีการคั่วก็เป็นเฉพาะของเราใช่ไหม ก็เป็นเทคนิคของแต่ละที่
เขาจะเลือกได้ว่าเอาเข้ม เอาเอา ขมเอาอะไร เขาต้องเลือกตอนคั่วด้วยนะ ใช่ครับ ใช่ ฮะ
ใช่ กาแฟทุกขั้นตอนมีการวางแผนแล้วว่าเขาจะผลิตกาแฟออกมาให้เป็นรสชาติโดดเด่นของเขา อย่างไรครับถูกต้องครับ

กาแฟเนี่ยนอกจากกินแล้วนะครับดื่มแล้วยังทำเป็นเครื่องสำอางได้ด้วย

มีโฟมล้างหน้ามีสครับมีแชมพูลดผมร่วงได้ดีมาก

ว่าอันนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนใช่ไหม

กาแฟที่นี่แบบเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพยังไงคะ?

อาราบิก้าส่วนใหญ่จะปลูกทางภาคเหนือ
คาเฟอีนของภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยต่างกัน

เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟที่เนี่ยนอกจาก อ่าดื่มเพื่อแก้ง่วงแล้วยังดื่มแล้วได้ความสุนทรีด้วย
ก็อย่างนี้คนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟก็อาจจะแพ้พวกคาเฟอีนในกาแฟ ใช่
แต่ถ้าลองดื่มกาแฟของวังน้ำเขียวที่ปลูกจากที่เนี่ย ลอง test ดูก่อน ค่ะ
คาเฟอีนอาจจะ ไม่สูง ไม่สูงมาก
อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ดื่มกาแฟก็ได้
ใช่ครับ เก๋ น่าสนใจ เอ้า บางคนที่บอกดื่มแล้วใจสั่น ใช่
วังน้ำเขียวเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
นอกจากโรงคั่วกาแฟแล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่าง
วังน้ำเขียวเป็นเมืองในม่านหมอกนะครับ

ตอนเช้าๆนี่หมอกอย่างนี้เลยนะครับหมอกอย่างนี้เลย
เพราะนี่เพราะนี่หมายถึงว่าเขาไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครไปจุดไฟอยู่ข้างๆหรือเปล่าคะ ไม่มีไม่มี
สลักใดเป็นจุดสูงสุดของอำเภอวังน้ำเขียว ค่ะ
ความสูงประมาณเจ็ดร้อยกว่า
จากระดับน้ำทะเล นะครับ แล้ว เฮ้ย

ที่ร้อนๆตอนนี้ขึ้นไปได้เลยนะ

มีครับมีช่วงนี้หมอกเต็มเลยครับ

เราไม่เคย รู้มาก่อน เลยนี่ นี่ นี่ครับ

มีคอนเสิร์ตไหมคะ มีคอนเสิร์ตไหมคะ?

ฝนไปก็ได้นะคะ เราต้องลงทุนเอง
ลงทุนไปเปิดคอนเสิร์ตที่ นู่น โอ้นี่ ไงนี่ไงนี่ไง คือเขา เนี่ยครับ

เบญจมาศเนี่ยจะปลูกได้โซนที่อากาศเย็นเหมือนกาแฟเลย
นะครับงั้นถ้าปลูกที่วังน้ำเขียวจะสวยงามมากนะครับ

ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของกาแฟแล้ว
เรื่องของวิวเรื่องของอากาศ

แล้วที่นี่ขายก็ราคาเกษตรกร

กินกาแฟชมพระอาทิตย์

ครับ ดมดอกไม้ ดู ดอกไม้ สุด ดมดอกไม้แหม

อะไรยังไม่ถึงครึ่งทางเราจะไปเที่ยวแล้ว
โอ๊ย ตรงนี้มัน ร้อนไงตรงนู้นน่ะเย็นไง ใจเย็นใจเย็น

เดี๋ยว ฝากไว้ฝากไว้ โอเค ฝากไว้
ไอเรานี่ไม่ธรรมดา เขาทำโรงคั่วกาแฟ

หาของกินกันหน่อยของกินอร่อยอร่อยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย นี่อันนี้ข้าวคือ

แล้วถ้ายังไม่มีล่ะคะ แล้วมีข้าวลืมเมีย

กระจาดข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวกี่เม็ดครับ